คุณผู้ชมครับ เก้านาฬิกาวันนี้อาคารรัฐสภาเกียรติกายนะครับต้องจับตาไป
เพราะว่าจะเป็นการเปิดอภิปรายสมัยวิสามัน

ไม่ลงมติโดยนายกรัฐมนตรีนั้นให้เหตุผลสามข้อกับประธานรัฐสภา
ในการเปิดอภิปรายในครั้งนี้ครับ
สภารวมทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบคน
เขาจะไปร่วมกันเสนอแนะทางออก
ให้กับความขัดแย้งทางความคิดที่มีอยู่ในขณะนี้
โดยกำหนดช่วงเวลาอภิปรายสองวันนะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้
โดยก่อนหน้าที่จะมีการเปิดประชุมสภานะครับ
นายกรัฐมนตรีทำหนังสือถึงประธานรัฐสภา
ชี้แจงเหตุผลที่ต้องขอเปิดอภิปรายทั่วไป
มีใจความสำคัญที่จะฟังความคิดเห็นของสมาชิก
เกี่ยวกับปัญหาสามเรื่องหลักดังนี้
หนึ่งในสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ในหลายประเทศทั่วโลกแต่ยังมีผู้นัดชุมนุมทางการเมือง
ในลักษณะแออัดประชิดตัวอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งเกรงว่าอาจจะเกิดโรคระบาดได้ง่าย
ข้อสองกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนได้ขวางทาง

และเป็นการคุกคามเสรีภาพของผู้อยู่ในขบวนเสด็จ
ซึ่งการชุมนุมส่อว่าจะยืดเยื้อผิดกฎหมาย
นายกรัฐมนตรีจึงได้ให้ความเห็นชอบ
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเป็นเวลา สามสิบ วัน
จนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปก่อนหน้านี้

ข้อสามครับขอความเห็นชอบของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
และสมาชิกวุฒิสภาตามวิถีทางรัฐธรรมนูลในการแก้ปัญหา
โดยขอเปิดอภิปรายในรัฐสภาครับ

จะไม่มีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่มาคุ้มกันรอบสะพานนะครับ
เพราะว่าท่านประธานรัฐสภาในชวนหลีกภัย
สั่งยกเลิกไปเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้
ท่านชวนเชื่อว่าผู้ชุมนุมจะเข้าใจว่าสมาชิกรัฐสภา

เพียงแต่อาจจะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
เข้มข้นมากกว่าปกติหน่อยเท่านั้น
โดยอาจจะยกระดับการคัดกรองบุคคลที่ผ่านเข้ามาในรัฐสภา

และขอความร่วมมือสมาชิกรัฐสภา
ถ้าเดินทางมาด้วยรถขนส่งสาธารณะได้